สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะหลายคนถามเข้ามาเหลือเกินว่าลมหนาวระลอกใหม่ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยพรุ่งนี้จะอยู่กับเรานานหรือเปล่าคำตอบคืออยู่ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครหยิบเสื้อกระหนาวออกมาแล้วได้ใช้แน่นอนค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ำถึงเช้าอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า
ยอดดอยหนาวจัดค่ะมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่กับมีลมแรง
ภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้ามีฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
จุดใดไม่มีฝนกลางวันอากาศร้อนคลื่นลมสงบค่ะ
ในขณะเดียวกันภาคใต้มีฝนลดลงทั้งสองฝั่งค่ะประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่
จุดใดไม่มีฝนแดดค่อนข้างดีค่ะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อย
กลางวันร้อนค่ะดูแลสุขภาพช่วงอุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันกันด้วย